ดูเรื่องราวของลุงป้อมกันหน่อยนะ

เป็นประธานอุ้มพระดำน้ำ

ป้อมเป็นประธานในพิธีก็นั่งฟังอยู่ตรงนี้นั่งดูอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เป็นเลขาภักดิ์พลังประชารัฐ
ร่วมกับรัฐมนตรีของพรรค
ก็จะมีทั้งรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสร

เนี่ยนะฮะนี่คือบรรยากาศอุ้มพระดำน้ำเป็นประเพณีของชาวเพชรบูรณ์เขา
ทีนี้เนี่ยนะฮะนอกจากบรรยากาศงานประเพณีแล้ว
ลุงป้อมเขาไปร่วมโยนลูกกระยาศาสตร์
โยนให้กับชาวบ้านก็เป็นเหมือนกับขนม
ที่เอามาร่วมทำบุญทำพิธีเนี่ยนะฮะลองดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยครับ
โยนนั่นคือกระยาศาสตร์ลูกโยนแล้วก็กล้วยด้วยนะฮะ

หลังจากนั้นลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์แม่น้ำป่าสักครับ
เสร็จจากงานบุญตรงนี้ไปดูกันต่อบรรยากาศนี่คือ
ชาวบ้านเนี่ยมารอต้อนรับแล้วก็มีป้ายลุงป้อมคือไอดอล

นี่นะฮะแล้วก็มีการถือป้ายข้อความแต่ละข้อความ

คือรักลุงป้อมสุดหัวใจอย่างนี้

รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี
ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่นะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มาในฐานะนักการเมือง

ไม่กังวลครับว่าจะผิดระเบียบของกกตหรือเปล่าหรืออย่างไร
เพราะถือว่าทำตามระเบียบกรกตทุกอย่าง

หากสภาผู้แทนรัศดรชุดนี้อยู่จนครบวาระเนี่ย
มันก็ยังมีข้อถกเถียงว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้
อาจจะขัดกฎกรกตหรือไม่
โอ้โหป้ายต้อนรับนี่เป็นกำลังใจชั้นดีเลยครับ
ให้กับลุงป้อมนะฮะนี่ฮะบรรยากาศนะ

คุณแสวงบุญมีบอกว่าหลักการของกฎหมาย

ระหว่างผู้สมัครและพักการเมืองอย่างเที่ยงธรรม
ให้อยู่ในกรอบเวลาและก็กติกาเดียวกัน
หากไปอ่านประกาศ ของกก ตตั้งแต่ ฉบับ หนึ่งถึง สี่ก็เป็นร้อยแปดสิบวัน
จะไม่มีคำถามเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
แล้วจะให้จะให้ไปบอกว่าเออ ใครทำอะไรไม่ ทำอะไร ก็คือกรณี ที่ยังไม่มี เขตนะครับ
อันนี้สุดท้ายแล้วกฎหมาย
มันจะเป็นตัวชี้วัดอย่างชัดเจน
นี่นะฮะ เขาเลยบอกแบบนี้นะ ขอให้ทำในสิ่งที่ตัวเองมีอำนาจหน้าที่ สมัครรับเลือก ฉบับที่สามมีอยู่
ถ้าทำแบบนั้นกฎหมายจะคุ้มครองเองครับ นี่ฮะ นี่คือความคืบหน้าในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนั่นเองนะครับ